เพราะว่าพี่น้องประชาชนรออยู่แล้ว

ใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับมอเตอร์ไซค์ในวันนี้ไป
จนพลิกชีวิตได้สำเร็จไปแล้ว

อย่าลืมส่งฝามาลุ้นโชคกับแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

อยู่ที่ว่าวันนี้คุณส่งหรือยัง

ล้านต่อไปหนึ่งกรกฎาคมนี้
โอ้โฮ
ข่าวดีข่าวดีต้อนรับสิ้นเดือน

กับทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบา หนึ่งล้าน บา

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง โอ้ตื่นเต้นจริง

แต่นอกจากทองที่แจกแล้วเนี่ยนะ

แต่ยังมีเวลายังส่งกันมาได้นะคะ
รถมอเตอร์ไซค์เก๋เท่ limited edition

อ้าว ถ้าใครยังไม่ส่งไปฟังกติกากันก่อนเลย
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

อีกสามวันยังมีเวลานะ

วันนี้เราก็มีจับแจกอีกเหมือนกัน

ยเลย ไปเลยค่ะ โกยแล้ว โกยแล้วโกย แล้ว สูงสูงเลยโกยเลยค่ะโกยเลยค่ะสูงเลยสูงเลยมอเตอร์ไซค์คันต่อไปเป็นของใคร โกยเลยครับเอา เอา เอา
จะเป็นฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง

และผู้โชคดีวันนี้คือ
ยินดีค่ะยินดีกับผู้โชคดีด้วยจริงๆนะคะ
แล้วถ้าหากคุณอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้อีก
และที่สำคัญนะคะกติกาบอกไปแล้วง่ายมากท่องให้ขึ้นใจเขียนบีบส่ง
เพราะว่ารางวัลใหญ่แจกล้านทุกเดือนยังคงมีแจกอยู่นะคะ
ขออนุญาตย้ำตรงนี้นะเขียนบีบส่งแล้วส่งกันมาลุ้นกันเยอะนะครับ
เอาล่ะช่วงนี้ไปติดตามความสนุกในรายการตลอดข่าวกันต่อเลย
เอาล่ะยินดีด้วยนะแต่เราย้ำตรงนี้ว่ามันใกล้แล้วนะ
สุดสัปดาห์นี้นะ หนึ่งล้านหนึ่งล้าน วันเสาร์นี้ค่ะคุณ เอออยากได้ก็ดื่มคาราบาวแดง
มูลค่าหนึ่งล้าน ใช่นะส่งฝาเข้ามาส่งมากมีสิทธิ์มากค่ะครับ